ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบสาเหตุที่วัยรุ่นหนุ่มสาวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เสียชีวิตกระทันหันนะคะแล้วก็หมดสติอาการสาหัสในวันเดียวเนี่ย
นับสิบรายเลยทีเดียวค่ะสาเหตุก็เกิดทั้งจากเสพยาเกินขนาด
และบางคนตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและสุนัขตำรวจเข้า
วจค้นพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่ตึกแถวสองชั้นภายในซอยจันทร์สามสิบเอ็ดหลังเกิดเหตุสองสาวพริตตี้อัพยาเกินขนาดจนเสียชีวิตหนึ่งคนและอาการสาหัสหนึ่งคนภายในบ้านหลังนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยจากการตรวจสอบพบอุปกรณ์การเสพบางส่วน
อยู่ชั้นสองของบ้านที่เกิดเหตุ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
คดีการเสียชีวิตนี้อาจเกี่ยวข้องกับยาเคนมผง
เนื่องจากในท้องที่สอนอวัดพระยาไกร
มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดถึงห้าคน
ล่าสุดวันนี้ตำรวจได้คุมตัวนายวิรัติหรือป๋องมาสอบปากคำ
ซึ่งเจ้าตัวพักอาศัยอยู่ภายในซอยจันทร์สามสิบเอ็ดย่านสาธรณ์
และมีการเสพยาจนหญิงสาวเสียชีวิตและอาการสาหัสหนึ่งคน
นายวิรัติบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก่อนเกิดเรื่องเพียงนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนและหลับไป
มาอีกทีก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงทั้งสองคนมาจากไหน
คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนจากนั้นก็นั่งดื่มกันจนเมา
แล้วอัพยาเคนมผงที่ซื้อมาจากย่านพระรามสามในราคาซองละหกร้อยบาท
สำหรับลักษณะของยาเคจะไม่มีกลิ่นหน้าตาคล้ายกับนมผง
เมื่อเสพเข้าไปก็จะมีอาการเหมือนเมาแอลกอฮอล์แล้วก็หลับไป
น่าน่าจะผสมมานะพี่ถ้าเกิดไม่ไม่ผสมเขาคงไม่
หรอก นี่ผมพูดความจริงเลย ก็คือมันเป็นเป็นเป็นผงมาเลยอะพี่ เป็นผงมาเลยครับ กลิ่นมันก็มีนะกลิ่น ผมว่าน่าจะผสมมาพี่ถ้าไม่ผสมมาคงไม่ตายหรอก เคยลองนี้ยาตัวนี้อะ ลักษณะเป็นยังไง มีกลิ่นอะไรไหม เคยลองนี้มากี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับครั้งเนี้ยดีผมไม่ตาย ครั้งเดียว ตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้างตอนที่เราเสพมันมันมันหลอนมัน มันไม่หลอนพี่มันมันมันมันเมา ลอยลอยลอยลอย แล้วผมก็กินเบียร์ไปด้วยแล้วแล้วก็หลับ รู้สึกลอยลอยหรือ ลอย

สามคน อืม ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม?
ผมไม่ตั้งใจเจตนาไม่ดีกับเขาเลย
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
หลังจากนี้จะมีการขยายผลเพิ่มเติม
ว่าแหล่งที่มาของยาเสพติดดังกล่าว

เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียชีวิตในลักษณะเดียวกัน

จากข้อมูลพบว่ายาเคนมผงเป็นสารเสพติดอันตราย

หากเสพเกินขนาดอาจทำให้เสียชีวิตได้